ไปดูการบุกจับบ่อนกันหน่อยนะคะ

มีการกั้นห้องแบ่งเป็นพาดิชั่น
มีติดเครื่องปรับอากาศมีอุปกรณ์พร้อมเลย
และที่สำคัญบ่อนนี้เนี่ยเคยถูกทลายไปแล้วครั้งหนึ่ง

เขาบอกว่าเป็นบ่อนของเฮียตือนะคะ
โดยมีนักพนันชายหญิงกว่าหนึ่งร้อยคนค่ะ
ที่ถูกรวบตัวได้พร้อมของกลาง
ก็มีทั้งเครื่องเล่นพนันแบบไฮเทค
ไฮโลไฮเทคตู้สล็อต
คอมพิวเตอร์แทงพนันบอลออนไลน์

เงินเหรียญอีกกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท การ์ดแลกเงินด้วย คือทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นของกลางที่ทหารจากกองพลทหารราบ
ที่สองรักษาพระองค์ หรือว่าพลรอสองรอเนี่ยนะคะ จับกุมแล้วก็ตรวจยึดได้หลังจากที่นำกำลังกว่า สามสิบ นาย
ปิดล้อมบ่อนการพนันขนาดใหญ่

อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
จากการสืบสวนทราบว่าบ่อนการพนันนี้
ลักลอบเล่นการพนันมานานหลายเดือนแล้ว

ลายบ่อนการพนันเฮียตือมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนั้นบ่อนอยู่ที่คลองสิบเขตหนองจอกกรุงเทพนี่แหละ
จากนั้นสืบสวนไปก็พบว่ามีการลักลอบ
มาเปิดบ่อนพนันที่ถนนฮาทายราชอีกที่หนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เลยขยายผลเข้าจับกลุ่มบ่อนนี้ด้วย
โดยบ่อนแห่งนี้ค่ะใช้ร้านสนุกเกอร์เปิดบังหน้า

ข้างในมีการแบ่งกั้นเป็นห้องขนาดใหญ่
วัสดุเก็บเสียงติดเครื่องปรับอากาศ
มีประตูด้านหลังทำให้ขณะที่บุกเข้าปิดล้อม
คนดูแลและพนักงานรวมถึงนักพนันบางส่วน
วิ่งหลบหนีการจับกลุ่มครั้งนี้ไปได้ด้วยนะคะ
สำหรับนักพนันที่จับตัวได้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด คน
เป็นผู้ชายหกสิบคนและผู้หญิงอีกห้าสิบแปดคนค่ะ
ซึ่งทหารของพลรสองรอก็ได้มีการนำตัวนักพนัน
และของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรลำลูกกา
เพื่อดำเนินคดีในข้อหาลักลอบเล่นการพนันโดยผิดกฎหมายแล้วนะคะ
เดี๋ยวนี้นักพนันก็ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะ
ค้าบ่อนกันแบบแทบจะครึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ